คุณซันนี่น้องใหม่ดาวิกาก็มา

เคยรักกันมากหวานบืดดื่ดเดิมนะคะ

มันมือลั่นอีกหรือเปล่าคะน้องใหม่ดาวิกา

พี่ก็อยู่ตรงนี้ทักมาได้ไดเรคมาได้หมดเลยได้เหมือนเดิม นะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับไอจี
ราก็คือมือลั่นไม่ก็โดนแฮ็กเออว่ากันไป แจ็คจะบอกว่าเป็นเหตุผลที่

ไม่ใช่เธออย่ามาพูดอย่างนั้นอีกหนึ่ง